นี่คราบเลือดแถวตรงประตูทางเข้าห้อง

เนี่ยฮะแล้วเดี๋ยวลองดูนะฮะคนเจ็บดูภาพคนเจ็บหน่อยครับ
คนเจ็บเนี่ยแผลด้านหลังที่หัวของเธอเนี่ยโอ้โหเลือดออกอยู่เลยอะครับเนี่ย
คุณมิ้นคุณผู้ชม ผู้หญิงคนนี้ครับบาดเจ็บเพราะว่าโดนแฟนเก่า
สะกดรอยตามแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรคว้าท่อนไม้ฟาดเข้าที่กลางหัวด้านหลัง
เอาน้ำเกลือล้างทำความสะอาดทำแผลกันสดๆตรงนี้เลยครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุเป็นบังกะโลแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ
ห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องหมายเลขแปดด้วยเธอก็ร้องไห้เจ็บอะ
คือมีทั้งน้ำตาแล้วก็มีทั้งเลือดที่อาบตัวเนี่ยนะฮะ
หัวแตกเลือดไหลเลยครับสอบถามเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเดินทางมาหาเพื่อนชายเป็นคนต่างชาติ
เพื่อนชายเนี่ยอยู่ในห้องพักรออยู่แล้วโดยเคาะประตูรอให้เพื่อนมาเปิด
จังหวะนั้นแฟนเก่าไม่รู้มาตอนไหนคว้าไม้มาฟาดเข้าที่หัวเธอหนึ่งครั้ง
ครั้งเดียวจอดครับโอ้โหต้องพันแผลกันแบบนี้เลยฮะ
แล้วเขาก็หลบหนีไปเธอยืนยันขอเอาผิดถึงที่สุด
ล่าสุดนักข่าวลงพื้นที่ครับไปที่สภ.เมืองพัทยา
พบว่านางสาวทิพาพรคนเจ็บคนนี้นะฮะ
เธอไปแจ้งความกับตำรวจแล้วเรียบร้อยแล้วเธอบอกว่าคนก่อเหตุเป็นแฟนเก่า
ชื่อว่านายนารากรพงชัยประสิทธิ์อายุ สามสิบห้า ปีครับ
คบหากันกว่าหกเดือนแล้วก็เลิกรากันไปครับถามว่าทำไมเลิกอะ
เธอบอกว่าแบบนี้นะฮะเธอบอกว่า นายนารากรเนี่ยมีนิสัยคือ ค่ะ
โมโหร้าย แล้วก็เพิ่งจะพ้นคุกมาได้ไม่นานอันนี้เธออ้างแบบนี้นะ อ๋อ
แล้วชอบทะเลาะลงไม้ลงมือตบตี
อาทิตย์แรกที่คบกันเนี่ยเจอแล้ว
คือโอ้โหรุนแรงกันตั้งแต่สัปดาห์แรก
หลังทนไม่ไหวก็เลยแยกกันอยู่ครับ
โดยไม่รู้นะว่าเขาสะกดรอยตามเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่
วันที่เธอจะไปพบเพื่อนชายต่างชาติ

แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วด้วยเนี่ย

ถามว่าเอาพี่แล้วเอายังไงต่อครับเนี่ย

เรื่องทางคดีก็ให้ตำรวจจัดการไปครับ
เขาบอกไม่ให้มา เขาบอกให้รอเขา อืม ก็ตีเลยตอนนั้น ใช่
ได้มีการต่อสู้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรไหม แต่เขาล็อกห้อง อืม
ว่าเขาเข้าไปตีในห้อง ใช่ เราคิดว่า
เป็นคน เจ้าของห้องมาช่วยเราอะไรประมาณเนี้ยบ่อยมากนับไม่ถ้วนอะบอกเลยรูปภาพที่มีมันลบทิ้งหมด เพราะพี่จะถ่ายรูปภาพเก็บ

ผู้กำกับการโรงพักเมืองพัทยาครับ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบที่ห้องพัก

คุณผู้ชมครับอขอดูหน้าคนก่อเหตุอีกสักครั้ง
แล้วขึ้นคู่กับภาพของคนเจ็บที่โดนตี

อยู่ที่ห้องพักแถวย่านพัทยากลาง

ตอนนี้ส่งตัวให้คนเจ็บไปตรวจร่างกายอีกครั้ง
อย่างละเอียดเพื่อประกอบสำนวนคดีนะฮะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมตามตัวได้เมื่อไหร่